ที่ฉะเชิงเซาเนี่ยเมื่อเช้าวันนี้มีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวแบบ
โอ้โหมิดชิดมิดชิดมากอืม
ชิดแบบมิดชิดผิดปกติค่ะนะฮะ
ก็ยืนด้อมมองอยู่แถวธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ

นี่ฮะเดินไปเดินมานะครับ
โอ้โหใส่หมวกใส่หน้ากากอนามัยอะไรปิดบังใบหน้าหลายชั้นไปหมดอะ
แล้วเดินวนดูมีพิรุธแหละ

ตำรวจเขาก็พบพิรุษอ่า

นะฮะ สุดท้ายเนี่ยไปไปมามาเขายอมสารภาพว่า
ทีแรกอะตั้งใจจะมาจี้ชิงเงินแบงค์ อืม

พอเปลี่ยนใจจะไม่เอาแล้วปรากฏว่าตำรวจมา
ล็อกตัวก่อนค่ะอ่า
แต่ทีแรกตอนที่ถูกล็อกตัวได้ใหม่เนี่ยอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจนะ
อ่าเป็นสายสืบเป็นตำรวจสันติบาล อืม
มาตรวจสอบมาสืบมาตามหาผู้ต้องหาตามหมายจับ ค่ะ
อ่ามีปืนด้วยนะครับสุดท้ายแล้วก็เป็นตำรวจจริงจริงนั่นแหละ
แต่ปัญหาก็คือว่า อย่างนี้จะผิดไหม

แต่กำลังจะก่อเหตุแล้วเตรียมอะไรมาพร้อมเลยไง

แต่ผมเปลี่ยนใจแล้วนะผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่เอาแล้ว

ต้องถามตำรวจว่าแบบนี้จะเอาผิดอะไรได้บ้างไหม

เดี๋ยวไปดูนะครับช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมตัวนะครับ
นี่ครับมาล็อกตัวกันนะฮะตำรวจสพบังปะกง
อ่าเข้าจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ก็ลักษณะเหมือนในภาพจากกล้องวงจรปิดที่ท่านดูเมื่อสักครู่
ท่าทางมีพิรุษเดินไปเดินมาใส่ชุดดำใส่หมวกใส่หน้ากากปิดบังใบหน้า
ริมถนนบางนาตราดตะบนบางวัวอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เก้าโมงเช้าวันนี้ครับ ก็ไปควบคุมตัวกันไว้
ถอดออกมาโอ้โหหลายชั้นเหลือเกิน กว่าจะเจอหน้าสดนี่นะฮะ อ่า ค่ะ
ของกลางนะครับมีปืนแมกกาซีนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก
แล้วก็กระสุนด้วยนะครับโดยปืนขึ้นลำกล้องไว้แล้ว
ซองมีกระดาษมีการเจาะรูตรงไกลปืนเอาไว้
มีแมกกาซีนสำรองบรรจุกระสุนอยู่ในกระเป๋าเสื้ออีกหนึ่งอัน
มีกระสุนอยู่ประมาณห้าสิบนัด ในซองกระดาษ
แล้วก็กระเป๋าเป้สีดำหนึ่งใบข้างในมีรองเท้าแตะอีกหนึ่งคู่
แล้วก็มีถุงฮิ้วด้วยโอ้โห เตรียมมายังกับ
เนี่ยอุปกรณ์มาพร้อมเลยอะเตรียมก่อเหตุอะ
เหมือนจะไปออกรบกับใคร ส่วนเสื้อผ้าที่ผู้ชายคนนี้สวมใส่มา
แบบมิดชิดมากนะครับทุกผู้ชมครับ มาแบบสองชั้นน่ะ
หน้ากากอนามัยสีดำไว้ข้างในด้วยสวมหมวกแบบลักษณะกันแดด
พร้อมผ้าปิดแบบยาวสีดำด้านนอกคือเห็นแต่ดวงตาผู้ชายคนนี้นะครับ
เสื้อยืดสีขาวข้างในแล้วสวมแจ็คเก็ตสีเทาทับ
แล้วใส่แจ็คเก็ตสีดำทับอีกตัวนึง ใส่กางเกงสแล็กสีดำข้างในสุด
แล้วสวมกางเกงวอร์มสีกรมท่าทับเอาไว้ข้างนอกแล้วก็ใส่รองเท้ากีฬา
แต่ในเป้มีรองเท้าแตะนะครับจากนั้นก็คุมตัวผู้ชายคนนี้
ไปสอบสวนที่สพบางประกง คือชุดเหล่านี้เนี่ยใส่มากะว่า
ถ้าก่อเหตุเสร็จเนี่ยคงจะแบบถอดชุดนอกทิ้งเหลือแต่ข้างใน
วกก็ใส่หมวกกันแดดแบบยาวแล้วปิดหน้า
ข้างในมีหน้ากากอนามัย อ่าคือเตรียมถอดทิ้งเพื่อที่จะหนีอะ
ใช่เตรียมแปลงกายเลยนะครับ คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะครับได้ไปสอบถามจากทางร้อยตำรวจโทจินดาพันวัง
รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสพบังปะกง ซึ่งเป็นตำรวจที่เข้าจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
นะฮะ ซึ่งร้อยตำรวจโทจินดาบอกว่าระหว่างปฏิบัติหน้าที่เมื่อเช้า
ก็ออกตรวจตราตามธนาคาร เดินลงมาที่หน้าธนาคารเห็นผู้ชายคนหนึ่งท่าทางมีพิรุษ
ก็เลยเรียกขอตรวจค้น ผู้ชายคนนี้บอกว่าอ๋อพอดี รถยนต์ผมเสีย
จอดอยู่ที่เลนทางด่วนแล้วก็เลยมาหลบฝนเดี๋ยวเพื่อนจะมารับ
แต่ตอนนั้นตำรวจบอกว่าก็ฝนมันไม่ตก แล้วจะมาหลบฝนอะไร
ก็เลยถามว่าเอาจอดรถไว้ไหนก็มีพิรุธอีกเพราะว่าหารถไม่เจอ
มองยังไงก็ไม่มีรถหารถไม่เจอแล้วอยู่ดีดีผู้ชายคนนี้ก็พยายามจะเดินหนี
ก็เลยต้องไปล็อกตัวไว้นะแล้วก็ตรวจค้นก็เจออาวุธปืน
ซึ่งเขาอ้างว่าเขาเป็นตำรวจสันติบาลนะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตำรวจที่เขาจับกลุ่มบอกว่ายังไงก็ไม่เชื่อ
เขาก็บอกว่าเขา รถเสีย เขามารอเพื่อนมารับ
แล้วก็ถามว่าพี่ก็ถามว่าแล้วรถเสียอยู่ไหนรถอยู่ไหน
เขาบอกชี้มาตรงนี้บอกใช่ไหมบอกไม่ใช่
บอกอยู่เลนทางด่วนเลนทางด่วนแล้วหลังจากนั้นเขาเดินอ้อมพี่
พี่ก็เดินตามมาเรียกว่าน้องมานี่ดิ พอระยะประชันชิดใกล้
พี่ก็จับว่านี่อะไรเนี่ยมันก็บอกปืนนะ
เพราะเขาถือซองสีน้ำตาลมาใช่ไหม
ปืนปืนก็ปั้มกันก็แย่งปืนกัน
เขาก็พยายามจะเอาปืนไปให้ได้เราก็แย่งนะ
มาแล้วก็ล็อกแล้วก็ลากมาตรงนี้
จะเรียกให้สัญญาณให้เจ้าที่กดสัญญาณ
พร้อมกับเรียกรอพอลงมาช่วยกัน
แต่เขามาหลบฝนเนี่ยถามว่าฝนมันไม่มี
แล้วเขาบอกรถเสียรอเพื่อนมารับใช่ไหม

มายืนใต้ธนาคารมาใช่ไหม ใช่ไหม
ใส่ถุงมือมีกระเป๋าสะพายมาพร้อมเลย
ใส่แมสปิด นับมาหมด

คือตอนนั้นคือเราตะคุบตัวเขาแล้วเขาก็เลย
เขาเป็นตำรวจตอนนั้นเราแบบเชื่อไหมหรือ
ไม่เชื่อ ตอนนี้
โอ้โห

โอ้โหคือตำรวจเนี่ยเขาเจอคนร้ายมาเป็นร้อยเป็นพัน

เขามองปลาดเดียวเขารู้เลยว่าใครแบบ

ขนาดเราแค่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด

แต่งตัวมาขนาดนี้เดินไปเดินมา
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ
ชื่อว่านายปัณเทพ
นามสกุลเพตรานะ คือเขาให้การอ้างว่านั่งรถเมย์มาจากบ้าน
เพื่อจะไปทำธุระที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ระหว่างนั้นผ่านมาที่ธนาคารที่เกิดเหตุพอดีก็เลยลงจากรถ
ตั้งใจว่าจะไปก่อเหตุจี้ชิงเงินจากธนาคาร
โดยเตรียมเครื่องแต่งกายมาเปลี่ยนเรียบร้อยหลังเกิดเหตุ
แล้วทีนี้เห็นตำรวจมาตรวจธนาคารก็เลยเปลี่ยนใจ
พอเปลี่ยนใจปุ๊บยังไม่ทันทำอะไรยังไม่ทันไปไหนเลย
ตำรวจเรียกฮะตำรวจเห็นพิรุษแล้วก็เรียกเรียกตรวจค้น
ก็เลยนั่นแหละก็ถูกจับกลุ่มอย่างที่เกิดขึ้น
ที่ตำรวจท่านบอกไงอ๋อมาทำอะไรอ๋อรถผมเสีย อ่ารถอยู่ไหน
บอกไม่ได้ บอกนี่บอกฝนตกรถผมเสียแล้วฝนมันตก
ผมก็เลยมายืนหลบฝนก่อนเดี๋ยวเพื่อนมารับ
ตำรวจบอกฝนมันไม่ตก ฝนมันตกเมื่อวาน สงสัยจะจำผิดวันนะฮะ
ส่วนสาเหตุที่ตั้งใจจะมาจี้ชิงเงินจากแบงค์
เขาอ้างว่ามีหนี้สินทั้งหนี้นอกระบบแล้วก็ในระบบ
ประมาณสามถึงสี่แสนแล้วภรรยาก็ไม่มีงานทำ
เลยต้องตัดสินใจมาก่อเหตุแบบนี้นี่นะฮะส่วนเรื่องตำรวจไม่ตำรวจเนี่ย
เราถามทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับเดี๋ยวท่านรอนะฮะ
มีคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับเป็นพนักงานร้านขายเครื่องสำอาง
ชื่อนางสาวสุจิตราเขียนสวรรค์เธอบอกว่าก่อนที่ชายคน
นี้จะถูกล็อกตัวได้เดินมาถามเธอด้วยนะ
มาถามเธอว่าถ้าผมเข้าไปในธนาคารเนี่ย
ธนาคารเขามีตรวจวัดไข้ไหมครับ
คือตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนกับจะมีไข้
เธอก็ตอบไปสั้นว่าเออคงมีมั้งเนี่ยน่าจะมี
แต่ก็ไม่เอกใจว่าจะเป็นโจรที่คิดจะมาจี้ชิงเงินจากแบงค์
ตอนนั้นก็กังวลแค่ว่าจะป่วยจริงหรือเปล่า
สงสัยจะเป็นคนป่วยจริงเพราะว่าแบบแต่งตัวแบบปิดบังแบบมิดชิดเหลือเกิน
โดยเฉพาะใบหน้า จนตำรวจมาล็อกตัวแหละเธอถึงตกใจนะ
แล้วยิ่งตกใจใหญ่เมื่อไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่หน้าร้าน
พบว่าผู้ชายคนนี้เดินวนไปวนมายืนอยู่หน้าร้านเหมือนกำลังตัดสินใจอยู่ห้าหกนาที
ก่อนที่จะเดินไปที่ธนาคารเพื่อก่อเหตุ
โชคดีที่ตำรวจลงมาพอดีแล้วก็ล็อกตัวไว้ทัน
โดยมีรปภของแบงค์มาช่วยกันจับกลุ่ม
เขาก็เดินมาคุยว่า จะเข้าไปธนาคารเนี่ย เขาจะตรวจวัดไข้หรือเปล่า แค่นั้น

แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรเขาก็ยืนของเขา
แล้วพี่อีกคนนึงก็มาเปิดร้านพอดีหนูก็เข้าร้าน

เพราะเขาปิดมิดชิดหมดเลย ไม่ได้คิดอะไร
มีเจ้าหน้าที่ของธนาคารนะครับที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
ผู้ชายคนนี้เดินมาจากทางร้านขายเครื่องสำอางนะครับ
ตอนนั้นคิดว่ามายืนรอต่อคิวกดเงิน
ทีนี้พอตู้ว่างก็ไม่ยอมกดเงิน
อันนี้เป็นหน้าร้านเครื่องสำอาง
ที่เขาเดินไปเดินมาอยู่พักหนึ่งนะครับ
พอไม่ยอมกดเงินเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เห็นพิรุษนะครับ
แล้วตำรวจก็มาพอดีก็ล็อกตัวกัน
ก็ไปช่วยนะฮะผู้ชายคนนี้ก็พยายามต่อสู้
แล้วจะวิ่งหนีข้ามถนนนะ
แต่ก็ถูกจับเอาไว้ได้ซึ่งเจ้าหน้าที่ของแบงค์บอกกับเราว่า

เหมือนกับว่าเคยมาใช้บริการที่แบงค์
เพื่อเป็นการดูลาดเหลาไว้ก่อนด้วย
คาดว่าที่ไปถามพนักงานร้านขายเครื่องสำอางก่อนเนี่ย
อาจจะกังวลที่เห็นรอปภยืนอยู่นะครับ
เนื่องจากรอปภเนี่ยจะเป็น
พนักงานเป็นเจ้าหน้าที่ของแบงค์ที่เขาจะพกปืน

ผมก็คิดว่าเขาก็จะมารอกดตังค์เพราะมีคนกดอยู่
แป๊บนึงเขาเดินขึ้นมาแล้วก็หันหน้าออก

แล้วก็พอเห็นตำรวจเขาก็
แบบ มีพิรุธไง

ขอตรวจขอค้นขอดู
เขาบอกเขาเขาบอกเขาเป็นตำรวจ

ตอนนี้เขาขอดูบัตรขอดูอะไรก็ไม่มีให้เขาดู
เขาเลยต้อง ทำตามหน้าที่เขา

ตอนนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาเรื่องพกพาอาวุธปืน
ไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ

ส่วนเรื่องจะมาจี้ชิงเงินจากแบงค์อืม

ตำรวจเขาก็จับพิรุษแล้วก็ล็อกได้ก่อนเนี่ย

แต่ตอนที่จะก่อเหตุแล้วตำรวจไปล็อกตัวเนี่ย

อยู่ไหน ฮะ กูไม่มีสิทธิ์ต่อรองรถกูไหน เป็นอยู่ไหน ฮะ ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น ปืนนี่นะ ก่อเหตุน่าจะไป ไป
นี่นะฮะซึ่งพันธมตเอกกิจสนะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ

ที่ผู้ชายคนนี้ทีแรกอ้างว่าเป็นตำรวจ

รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นแล้ว
ผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจจริงนะครับ

อยู่ฝ่ายตรวจสอบพฤติการบุคคล

คือเบื้องต้นเนี่ยความผิดเรื่องอาวุธปืนเนี่ย

เพราะว่าคุณพกไปในที่สาธารณะโดยที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่

ตกลงคุณปฏิบัติหน้าที่จริงหรือเปล่า อ่า ค่ะ

เตรียมอาวกอาวุธกระสงกระสุนไปเต็มเลย

ถ้าผิดจริงก็ต้องดำเนินคดีทั้งวินัยแล้วก็อาญา

แต่บอกกับต้นสังกัดว่า
ปฏิบัติหน้าที่ออกจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ